เรื่องนี้ค่ะผู้ชายคนนึงที่อุทัยธานีบอกว่ารู้สึกแปลก
รู้สึกว่าถูกปอบเข้าสิงเพราะว่าอยู่ดีดีเนี่ย
สะพ้ายเสียชีวิตแบบไม่รู้สาเหตุแล้วก็ไปพูดท้าทายแล้วก็เจอดีเลย
ก็เลยมีหมอค่ะที่เขามาทำพิธีให้แต่เป็นลักษณะของการทำพิธี
ดื่มน้ำมนต์รดน้ำมนต์อะไรแบบนี้นะคะเดี๋ยวลองดูค่ะ
นี่ค่ะอาจารย์หนึ่งเจ้าสำนักอาจารย์ปู่เจ้าสมิงพราย
นายฤตยาแสวงสินนะคะเขาเรียกกันว่าอาจารย์หนึ่ง
ทำพิธีให้เลยอาบน้ำมนต์
ดื่มน้ำมนต์ ไล่ปอบค่ะ เพราะเชื่อว่าปอบเข้าสิงร่าง
สลบไปเลยอยู่ที่หน้าสำนัก ฟื้นขึ้นมาดื่มน้ำมนต
อนันต์ก็ดีขึ้นลุกขึ้นนั่งได้ แต่ก็ตอนแรกแรกเหมือนกับพูดคุย
ดูงงหน่อยนะคะแต่สักพักหนึ่งก็พูดได้แบบปกติ
ก่อนหน้านี้เดือนกว่าเขากับนายอนันต์ไปพักอยู่กับนายสุขสรรค์น้องชายอีกคนนึงที่เขาอยู่กับภรรยา
ที่บ้านหมู่สิบสองตำบลไผ่เขียวอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานี
ก็ไปทำงานก่อสร้างกันที่อำเภอลัดยาวจังหวัดนครสวรรค์ด้วย
ทุกทุกวันเนี่ยค่ะนางลำพึงภรรยาของนายอนันต์เนี่ย
ก็จะเฝ้าบ้านคนเดียว ช่วงเย็น ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา
กลับจากทำงานเห็นนางลำพึงนั่งอยู่ที่นอนข้างประตู
หันหน้าเข้ากำแพงแล้วก็หันมาแบบชำเลืองมองอะ
ครับท่าทางแบบแปลกมากแต่ไม่พูดจาอะไรเลย
สักพักหนึ่งได้ยินเสียงดังแบบกึกกึกกึกกึกกึก
ที่ตัวของนางลำพึง จู่นางลำพึงล้มแล้วตายเลย
ไม่รู้สาเหตุจริงก็เลยเชื่อว่าถูกปอบเข้าสิง
แล้วปอบกินร่างหรือเปล่า ก็เขาบอกนึกดูสิ

แล้วก็ได้ยินเสียงกึ้งแล้วล้มตึ้งตายเลยอย่างนี้ค่ะ
เขาบอกว่ามันแปลกจริงจริงหลังจากนั้นเนี่ย
ก็เกิดเหตุการณ์แปลกที่บ้านนะคะเช่นช่วงตีสองตีสามทุกคืนเลย
ได้ยินเสียงหมาเห่าบนถนน
ได้ยินเสียงม้าวิ่งม้าค่ะเขาบอกม้าจะมาจากไหน
เสียงวิ่งแบบโอ้โหดังมากแล้วทุกคนได้ยินเหมือนกันหมด
นายอันนันต์ทนไม่ไหวแล้วก็พูดท้าทายว่า
ถ้าผีปอบบ้านหนองเข้แน่จริง มึงมากินกูเลย
นับจากนั้นมาเขาหนีออกจากบ้านหลังนี้กันเลยนะคะ
สามคนนี้ครับแล้วนายอนันต์ที่พูดท้าทายไว้อะ
มีอาการแปลกจริงเหมือนปอบเข้าสิงจริง
ตาขวางดิ้นไปดิ้นมาก็เลยต้องพาไปหาอาจารย์หนึ่ง
อาจารย์หนึ่งก็มาทำพิธีไล่ปอบให้อะค่ะ
จากนั้นที่อยู่โน่นคือมันก็จะมีตึงตังตึงตังมาทุกวันไง
กี่วันมากี่วันมาแล้วพี่ แล้วตอนนี้มันก็อยู่กันไม่ได้ไง
อยู่ในน้ำกันไม่ได้ไงน้องชายแล้วก็มันอยู่กันไม่ได้
ก็ต้องขนมาอยู่บ้านที่บ้านวังพง อ๋อที่วังพง
คนมาอยู่บ้านมั่นคงบ้างมันก็มันก็เริ่มมีอาการที่ว่ามันไม่ค่อยดี
กี่วันมาแล้วพี่ ประมาณสามสี่วันนะ สามสี่วันที่แล้ว
วันก็จะมาหาท่านปู่อย่างเดียว แสดงว่าเราก็เชื่อเรื่องนี้เลยใช่ไหมพี่?
มันก็ไม่ได้เชื่อเรื่องนี้นะแต่ว่ามันความเป็นจริง
ความเป็นจริงมันเป็นอย่างนั้น
ช่วงสายวันนี้ค่ะนายอนันต์ก็เอาไก่สดนะคะ
ไปที่สำนักพ่อปู่เจ้าสมิงพรายไปทำพิธีสังเวยปอบ
ตามคำแนะนำหน่อยมาแล้วก็ผ่าแบบเนี้ยนี่นะฮะ
เอาไก่สดไปวางที่ทางสามแพร่งแล้วก็ทำพิธีเส้นปอบ
สังเวยปอบเหรอ เพราะว่าปอบอยากกินไก่
อืมเนี่ยเดี๋ยวลองดูค่ะ
ก็พากันมาเอง ครับ อ๋อต้นตอผีเราไม่รู้ใช่ไหม แต่รู้
หมาหอนทั้งคืน อืม ไล่ถนนเลยเนี่ย อืม หัวเหงอเนี่ยวิ่งให้ลืม
ก็ไม่เชิงท้าแล้วเขา
พี่พูดว่าไงพี่ ผมกินเหล้าเลยผม
อยู่อย่างเงี้เดี๋ยวก็เอามึงแน่เลย ทีมข่าวของเราก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้ว
แต่นานเหมือนมักกินคุณิของเขาอืออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
ที่บอกว่าภรรยาถูกปอบเข้าสิงจนเสียชีวิตนะคะ
ก็ปิดบ้านไปเลยไปอยู่หลังอื่น
เขาบอกว่าไม่กล้าอยู่จนทุกวันนี้ก็ยังไม่กล้าอยู่
ปอบแล้วเชื่อว่ามีปอบหลายตัวด้วย
ไม่ได้มีตัวเดียวอยากให้คนมีวิชาอาคมมาช่วยไล่ปอบหน่อยเถอะ
อยากให้ไล่ปอบออกจากหมู่บ้านไปเลยเขาใช้คำว่าหมู่บ้านนะ
อยากให้ไล่ปอบออกไปจากหมู่บ้านได้ไหม น่าจะเป็นปอบนี่แหละ ครับผม เพราะว่า

คือเห็นแล้วผมเสียดายแทนนะ บ้านช่องที่ทางแทนที่จะได้ทำมาหากินใช่ไหม คือฝากเจ้าหน้าที่ดีกว่านะครับท่านนายอำเภอก็ได้กำนันผู้ใหญ่บ้านก็ได้นะ ค่ะ ใช่
หมู่สองตะบนไผ่เขียวอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานี

ใช่ค่ะแล้วคุณผู้ชมก็เป็นห่วงว่ากรณีภรรยาของเจ้าของบ้าน
อยู่ดีนั่งแล้วเสียชีวิตล้มตึงไปเลย
ก็เพิ่งเสียชีวิตช่วงเดือนมิถุนายนมันก็เป็นช่วงโควิดแล้วด้วย
มันก็ต้องหาสาเหตุไงตามหลักวิทยาศาสตร์

คือแทนที่จะทำมาหากินใช่ไหม ทุกผู้ชมครับวันนี้